จังหวัดชนบุรีคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะ
เรื่องของคนข้างห้องผู้ชายข้างห้องนะคะ
จะบุกเข้าไปในห้องของผู้หญิงคนนี้แล้วจะข่มขืนเธอ
ผู้หญิงก็ตกใจนะคะส่งเสียงร้องดัง
การร้องของเธอเนี่ยทำให้คนร้ายเองก็ตกใจ
แล้วก็หนีไปนะคะแต่ก่อนจะหนีไปเนี่ย

ตามเข้าไปในห้องเขาจะข่มขืนเขา
เจ้าของห้องก็ตกใจนะคะร้องเสียงดัง
ผู้ชายคนนี้ก็ตกใจจะหนีค่ะ
แต่ก่อนหนีเนี่ยนะคะมีการยกมือไหว้
บอกว่าอย่าบอกลูกเมียนะไม่อยากมีปัญหา
แหมแล้วตอนแรกไม่คิดอะ ตอนแรกไม่คิดตอนแรกไม่คิด

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คุณลี่ค่ะนะคะอายุสามสิบสามปีตอนที่เล่าให้ฟังเนี่ย

เธอบอกเธอไขกุญแจประตูจะเข้าห้อง
ระหว่างจะปิดประตูมีผู้ก่อเหตุคนนี้แหละค่ะ

ตอนที่เข้าไปที่เราไม่เห็นเนี่ยเขาบีบคอเธอจนล้มไปบนเตียงนอนแล้ว

แล้วก็วิ่งไประเบียงหลังห้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
เสียงดังนะคะคนร้ายเนี่ยเธอบอกเธอจำได้
เป็นผู้ชายที่อยู่ข้างห้องแล้วแหละนะครับ

ก่อนที่จะหนีก็ยกมือไหว้แล้วบอกว่า
ขอโทษขอโทษอย่าไปแจ้งความนะ
เพราะกลัวลูกเมียรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวจะเดือดร้อนค่ะ
ตอนนี้ตำรวจสอบสวนจนรู้แล้วนะคะ
ว่าคนก่อเหตุคือนายธนทัศน์ตั้งสุภานนท์อายุสามสิบสองปี
ส่วนผู้เสียหายบอกว่าอาจจะย้ายหอพัก